อะงานวันเด็กก็เลยจะพาไปดูเรื่องของเด็ก
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคือคนเป็นพ่อเป็นแม่เจอเหตุการณ์แบบนี้
ต้องบอกว่าใจหายใจคว่ำแน่นอนคุณมนฤดี ค่ะ
โดยเฉพาะเด็กผู้ชายเนี่ยคือเขาสนอันนี้มันเป็นธรรมชาติของเขา

บางทีเขาหายไปแล้วหมายถึงไม่อยู่กับเราแล้ว
อย่างคุณพ่อคนนี้คือเขาเผลอหลับบนรถ

แต่ปรากฏว่าตื่นขึ้นมาอีกทีคุณแม่กลับมาไปซื้อของไงคะ
อ้าวลูกหายลูกหายยังไงอะ
ก็รีบออกตามหากันทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะคะ
ปรากฏว่าโอ้โหยังโชคดีมากไปเจอน้องเขาเดินอยู่แถวท่ารถบขสสระบุรีซึ่งไม่ไกลกัน
นะคะเนี่ยค่ะเด็กชายวัยสองขวบคนนี้เดินอยู่คนเดียวที่ตลาดลงหลังสถานีขนส่งจังหวัดสระบุรีนะคะพอดีมีพลเมืองดีมาเจอก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดู
จะได้ตามหาพ่อแม่ของเด็กคนนี้หน่อย
แต่เด็กเนี่ยถามว่าเดินหลงแล้วร้องห่มร้องไห้ไหม
ไม่ ไม่ได้ตกใจอะไรเลย
อารมณ์ดียังกระโดดโลดเต้นสนุกสนานอยู่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่
ขนส่งอะไรเนี่ยก็คือต้องมาคอยรอดู
มาอยู่เป็นเพื่อนหนูน้อยคอยดูแลใกล้
แล้วก็ช่วยกันตามหาค่ะว่าพ่อแม่เด็กคนนี้อยู่ที่ไหน
ทำไมปล่อยให้เด็กมาเดินอยู่คนเดียวนะคะ
จังหวะนั้นเองค่ะนายบัณฑิตหุยจนทาอายุสามสิบสองปี
และนางสาววิจิตราโชติกาพาอายุ สามสิบสอง ปี
สามีภรรยาที่เป็นพ่อแม่ของเด็กคนนี้
กำลังเดินตามหาลูกกันวุ่นเลยทั่วตลาดลงเลย
แต่พอเดินมาถึงสถานีบขศมาพบลูกชายอยู่กับเจ้าหน้าที่
โอ้โหโล่งใจเลยค่ะ
คือพอเห็นลูกเท่านั้นแหละทั้งพ่อทั้งแม่วิ่งโผล่เข้าสวมกอดลูกชาย
แล้วก็นำหลักฐานมาให้ดูค่ะว่าเนี่ยเขาเป็นพ่อแม่ของเด็กคนนี้จริงนะ
น้องสองขวบคนนี้ชื่อน้องเต็ง นางสาววิจิตราแม่ของเด็กบอกว่า
คือเธอกับสามีและลูกชายขับรถมาซื้อของ
ในตลาดลงค่ะตัวคุณแม่เนี่ยเดินลงไปซื้อของคนเดียว
ก็เลยให้ลูกชายอยู่กับพ่อในรถแต่พ่อเผลอหลับค่ะ
ปรากฏว่าหลับไปเนี่ยคือก็ปล่อยให้เด็กเล่นอยู่ภายในรถ
คือคิดว่าคงไม่ได้ไปไหนค่ะปรากฏว่าอันนี้คือคุณแม่คิดนะ
เพราะว่าคุณพ่อก็หลับไม่มีใครเห็นเหตุการณ์คิดว่าน้องตรงอะ
น่าจะเปิดประตูออกไปเองด้วยความสนของเขาเนี่ย
แล้วก็ลงจากรถไปค่ะ พอคุณแม่กลับมาจากซื้อของไม่เจอลูก
สอบถามสามีทันทีลูกไปไหน สามียังมึนงงอยู่เพราะเพิ่งตื่นไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกหายไปไหน
เกิดอะไรขึ้นก็รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตลาดให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้อีกแรงนะคะ
จากนั้นจึงมีคนมาบอกค่ะว่ามีเด็กพัดหลงอยู่ที่สถานีขนส่งใกล้กันเนี่ย
ก็เลยตามไปดูโอ้โหพอเจอว่าเป็นลูกชายตัวเองโล่งเลย
คือมันโชคดีที่น้องไม่โดนรถชน
ใช่ โชคดีที่ไม่มีใครลักพาตัวน้องไป
โชคดีที่มีคนคอยช่วยดูแล

ส่วนตัวน้องเองก็คงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

ละสายตาไม่ได้จริงเด็กอายุวัยเท่านี้คุณผู้ชม ค่ะ